วิญญาณขวางไม่ให้กลับบ้าน ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรครับคุณผู้ชมครับ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปี
ปีถูกรถพ่วง รถพ่วงฝ่าไฟแดง ทับร่างของเธอเสียชีวิต ครับ อ๋อ
อย่างสยดสยอง
คนเชื่อว่าวิญญาณของน้องอายุสิบเจ็ดปี
คนนี้ไปแฝงร่างเพื่อนครับ
นั่นเป็นเป็นวิญญาณใช่ไหมหรือว่าคนแท้คนมนุษย์ที่เล่นของ วิญญาณเต็มไปหมดเลย หนูกลับบ้านไม่ได้ ที่หลวงตาไปรับหนูไม่ได้หนู ไม่ได้หนูกลับบ้านไม่ได้ ไม่ร้องลูกไม่ร้องนะลูกนะ นี่คือเพื่อนคนที่ผมบอก

มีคนเต็มเลยขวางไม่ให้กลับบ้าน
คือวิญญาณอื่นขวางเหรอ?

คือเฟิร์นเข้าผู้หญิงคนนี้

มีวิญญาณขวางเยอะเลยเฟิร์นก็เลยกลับบ้านไม่ได้

นางสาวชนทิชาเบิกบาน
หรือว่าใบเฟิร์นอายุสิบเจ็ดปี
เขาเชื่อกันว่ามาแฝงร่างของเพื่อนรุ่นน้อง

เกิดขึ้นบ่ายโมงสิบสามตุลาคมครับ

คือน้องใบเฟิร์นออกไปตามสัญญาณไฟ

ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันนะนี่แหละครับ
เสียชีวิตที่แยกไฟแดงถนนสายกำแพงเพชรพิจิตร

โอ้โหคุณผู้ชมงานชาปนกิจครับ
งานชาปนกิจครับ สิบหก ตุลาคมบรรยากาศโศกเศร้าที่สุด
นะครับครอบครัวแล้วก็เพื่อนร้องไห้ตลอดเวลา
นางบุญถ้วนเสือยิ้มอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นคุณยายของใบเฟิร์นนะครับ
เล่าบอกโอ้ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่สามวัน

แม้ว่าคนขับรถพ่วงจะมากราบขอเข้ามาแล้ว
แต่แต่ฉันยังโกรธอยู่นะฉันยังโกรธอยู่
แต่ว่าก็โกรธก็โกรธเหมือนกันก็มีหลานคนเดียว
ถ้าเขาแบบขอขมา

เขาได้ไหม เขาก็
หมดติละมั้ง
คุณยายอโหสิให้เขาไหมคะ อโหสิแต่อย่างอื่น
เรื่องรถไปอีก อืม ในส่วน

การยังไงบ้างจะเอาให้ถึงที่สุดไหม ยังจ้า ใช่ เห็นว่าวันนี้เหมือนเข้ามาร่วมงานด้วย จ้าเขาก็มาตลอดไม่ได้คุยอะไรเลยยังไม่ได้คุย

ตูนอายุสิบแปดปีเป็นเพื่อนสนิทของใบเฟิร์น
เล่าบอกว่าโอ้ใบเฟิร์นเป็นคนน่ารักสดใสล่าเริง

แต่ก่อนเกิดเหตุเหมือนมีลางนะพี่นักข่าวลางยังไงครับ
คือใบเฟิร์นโทรมาหานะครับคุยกันเรื่องไปเที่ยว
แล้วก็นะครับโทรหาเพื่อนคนนั้นโทรหาเพื่อนคนนี้

แต่เหมือนกับไล่โทรหาเพื่อนแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนอะ

ส่งของให้ลูกค้าเพราะว่าใบเฟิร์นเปิดร้านขายเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
แล้วก็นะครับได้ลูกค้าเป็นรายแรกก็ดีใจรีบจะไปส่งของไม่คิดเลยครับ
จะมาเจออุบัติเหตุแบบนี้ฮะโอ้โห